มาดูเรื่องนี้กันต่อก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเป็นคนที่เดินเท้าปกติไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยเลยนะคะ
คือรถคันนี้เนี่ยวิ่งมาแล้วก็เกิดเสียหลักค่ะในรถนั้นมีเด็กอายุหกขวบอยู่ในรถด้วยค่ะ
แรงมากเลยนะคะ คืออันนี้ลอยมาเลยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูมุมนี้ ค่ะ
ลอยไหม ลอยมาเลย โอ้คือมันมาด้วยความเร็วแล้วชน แรงมากแรงที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟัง ครับ
สักครู่เนี่ยค่ะมันปะทะกับร่างของคนคนหนึ่งนะคะแล้วทำให้เขาเสียชีวิตเลย
ส่วนรถยนต์คันที่พุ่งมาเนี่ยในนั้นมีเด็กหกขวบอยู่ด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะนาทีที่รถเก๋งพุ่งชนร้านขายยางรถยนต์ค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่จะมาพุ่งชนเนี่ยก็คือไปชนคนแล้วหนึ่งคนที่เดินเท้าอยู่ริมทางเนี่ย
เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ที่ถนนพุทธมนตรสายหนึ่งตลิ่งชันกรุงเทพค่ะตรงจุดนี้เป็นถนนสามเลนนะคะ
รถเก๋งคันนี้นะคะอยู่ในสภาพพลิกตะแคงประตูด้านซ้ายเนี่ยหลุดด้านหน้าพังยับเยินเลยค่ะ
ริมถนนห่างจากรถเก๋งสิบเมตรศพผู้หญิงหนึ่งรายค่ะ
ก็คือศพของนางสาวมัธุศรสมุทรเศษอายุ ยี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตมีบาดแผลเปิดที่ศีรษะนะคะ เนี่ยค่ะชนแรงเลยนะคะ
คนขับรถเก๋งคือนายพงปวีพงฮิรันนะคะ
บาดเจ็บขาเขาติดอยู่ที่คอนโซลรถก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทางนำตัวออกมานะคะ
มีเด็กหญิงอายุประมาณหกปีซึ่งเป็นลูกสาวของนายพงปวีมาด้วยนะคะ

คือเขาเล่าให้ฟังนะคะนายพงปวีเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาขับรถมาพอมาถึงจุดนี้
รถเกิดเสียหลักเขาก็เลย เหยียบเบรก
แล้วก็ดึงเบรกมีเบรกมือ แต่ว่ามันไม่เอาไม่อยู่อะค่ะ ครับ
รถมันไม่หยุดแล้วตอนนั้นลูกเนี่ยที่นั่งมาด้วย
ลูกก็จะกระเด็นเขาก็เลยไปคว้าตัวลูกเอาไว้
หลังจากนั้นรถก็พลิกตะแคงเข้าข้างทาง
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราได้เห็นกันในกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงนะคะตรงนี้เป็นถนนสามเลน รถคันนี้มาจาก มุ่งหน้าไปถนนเพชรเกษม นะคะ เนี่ยค่ะวิ่งมาแล้ว ฮะ
นะคะ แล้วก็เสียหลัก พุ่งเข้าชนร้านยาง
เนี่ยค่ะ โอ้โห ภาพต่อเนื่องจากกล้องหลายๆมุมนะคุณผู้ชม ครับ
ก่อนหน้าที่จะเข้าร้านยางก็ไปชนนางสาวมธุรสสมุทรเสน
อยู่ริมทางนะคะเนี่ยค่ะรถเก่งคันนี้ขับมาในเลนกลาง
แล้วก็ฉลับออกทางซ้ายไปที่ฟุตบาทชนคน

คือทีมข่าวก็ไปสำรวจเส้นทางที่รถคันนี้
ดูว่ามายังไงปรากฏว่าเส้นทางตรงที่เขามา
มันมีเนินสะพานแล้วแล้วพอลงลงจากเนินสะพานแล้วเนี่ย
มันจะเป็นทางโค้งด้วยโค้งเล็กน้อยด้วย
คือลงมาปุ๊บอย่างที่คุณนัทพงศ์ว่ามันอาจจะมีการเหิน
แล้วถ้ารถมาเร็วมันจะเหินแล้วก็ต้องโค้งเล็กน้อย

ส่วนเจ้าของร้านยางเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอก
อยู่ก็ได้ยินเสียงดังสนั่นมาจากหน้าร้าน
พอออกมาดูก็เห็นว่ารถเก๋งมันพลิกตะแคง
แล้วก็กวาดยางหน้าร้านกระจัดกระจายแล้วค่ะ

นะ อ๋อเดินไปทำงาน

ใช่เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เขา

ก็โดนตั้งแต่มุมนู้นนะมอไซค์เสียไปคันนึงอะรถผมอะ

ส่วนผู้ตายนะคะคุณผู้ชม ผู้ตายเนี่ยทำงานเป็นกราฟิกอยู่ในบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่ง
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรนะคะคือเขามาตรงนี้เพราะว่าเขามาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็เป็นจังหวะที่เขากำลังเดินกลับจะไปที่ทำงานแล้วก็เป็นจังหวะที่รถคันนี้
ฉลับมามาเจอกันพอดีพุ่งชนเขาจนเสียชีวิตค่ะก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ต้องให้อาการคนขับรถเก่งคันนี้ดีขึ้นซะก่อนถึงจะสอบสวนเพิ่มเติม
ส่วนร่างผู้ตายก็ส่งชันสูตรก่อนจะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ